สงการปีนี้นะคะแน่นอนว่าเราทราบเหมือนกันว่าทางราชการเขาขอความร่วมมือ
งดเล่นน้ำงดรวมกลุ่มตอนนี้ประเทศไทยทั่วทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด
กับอีกหนึ่งเขตการปกครองพิเศษคือกรุงเทพ ไม่มีการขายแอลกอฮอล์แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะบรรยากาศแบบนี้ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนเกิดมา
อาจจะไม่เคยเห็นเลยนะ เงียบอะคุณ เงียบจนได้ยินเสียงคอมแอร์
เอาจริงไม่มีรถแล่นแม้แต่คันเดียวเลยค่ะ
มันช่างแตกต่างกับภาพช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทุกๆ ปีที่ผ่านมาคือก่อนสงกรานต์เนี่ย โอ้ใช่ ใช่ใช่
รถแน่นเอียดค่ะตอนนี้สิ่งที่เห็นคือรถที่ได้รับการยกเว้น
ให้สามารถเดินทางได้ในช่วงเคอร์ฟิวก็คือรถบรรทุกรถขนส่งรถขนส่งสินค้า
จุดแรกพาไปดูค่ะถนนมิตรภาพนะคะคุณผู้ชม
พื้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
นักข่าวของเราไปตั้งกล้องปักหลักเลยค่ะ
คือมันเป็นวันที่ก่อนจะถึงเทศกาลสงกรานต์ก็คือวันนี้ถูกไหมคะ
มันแปลกตามันบางตากว่าทุกปีค่ะแตกต่างจากปีก่อนก่อน
ประชาชนเนี่ยไม่มีใครเดินทางกลับภูมิลำเนาเพราะก่อนหน้านี้
กระทรวงวัฒนธรรมประกาศชัดเจนปีนี้งดเล่นน้ำสงกราน
ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยงดเดินทางกลับภูมิลำเนา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นขอบคุณมากนะคะที่ทำให้เป็นภาพนี้
เพราะสะท้อนให้เห็นว่าทุกคนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐนะ
ค่ะ ส่วนสภาพการจราจรตลอดทั้งวัน เนี่ยอันนี้กลางวันดูกลางวันบ้างนะ
ถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้า นครราชสีมาในช่วงสงกรานต์
เป็นภาพจริงเหรอเป็นภาพจริงนี่นะคะ
เป็นประตูสู่อีสานเขาบอกโล่งมากไม่ใช่โล่งธรรมดา
โล่งโล่งและโล่งไปทั้งสายด้วยนะคะเป็นครั้งแรกในรอบหกสิบสองปี
ตั้งแต่เปิดใช้ถนนเนี้ย ปีสองพันห้าร้อยเอ็ด
ในช่วงสงกรานปีก่อนก่อนมิตรภาพค่ะเป็นถนนมิตรภาพจริง
ทุกคนไปสร้างมิตรภาพกันอยู่บนถนนเนี่ยนะคะ
แล้วก็เกาะกันเหนียวแน่นเลยไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหนเนี่ยนะคะ
ปกติแล้วสัญจรกันวันละสองแสนคันแต่ปีนี้ค่ะบางตามาก
สองจุดหลักที่ปกติมันจะติดก็คือตำบลหนองน้ำแดง
และตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง สภาพการจราจรปีนี้ค่ะ
บางตามากจากปกติจะต้องติดติดแบบสะสมยาวยี่สิบกิโลเมตร
ช่วงเมื่อวานนี้มีแต่รถกระบะกับรถบรรทุกส่งของ
วิ่งผ่านไปผ่านมาส่วนรถยนต์ส่วนตัวก็เป็นรถที่มีทะเบียนในพื้นที่นครราชสีมาเท่านั้น
ไม่มีใครวิ่งข้ามจังหวัดเลยขอบคุณมากค่ะ
น่ารักเนาะบรรยากาศไม่แตกต่างกันหรอกค่ะแต่ละพื้นที่
แต่เรารวมมาให้ดูเนี่ยหลายคนบอกนำเสนอทำไมก็รู้อยู่แล้วว่า
ทุกคนให้ความร่วมมือรถก็โล่งอยากให้เห็นไงคะ
บรรยากาศที่เราไม่ได้เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยปี
อีกกี่สิบปีจะได้เห็นภาพแบบนี้อีกในช่วงสงการนะคะ
ไปดูที่บริเวณถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีนครราชศรีมา
จุดนี้เป็นถนนเชื่อมระหว่างภาคอีสานไปสู่ขออภัยค่ะ
ภาคตะวันออกไปสู่อีสานพบว่าบรรยากาศก็เงียบเหงานะคะ
สัญจรน้อยมากคุณดูสิรถที่สัญจรส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถอะไรล่ะ
รถเกี่ยวกับการขนส่งนั่นแหละนี่รถเจ้าหน้าที่ตำรวจทางด่วนนะคะ กับ รถตำรวจ
เนี่ย จากการสำรวจพบว่ารถกระบะเนี่ย
บางคันที่มาจากต่างจังหวัดบรรทุกข้าวของเพื่อย้ายถิ่นฐานออกจากนอกพื้นที่
แน่นอนนะคะนี่ก็ต้องผ่านด่านตรวจคัดกรอง
ผ่านด่านตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่บอกว่าประจำการ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็ต้องสอบถามกันแหละค่ะ
อันนี้ช่วงเวลากลางวันไม่เป็นไรนะนึกออกไหม
ไม่ใช่ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์นี่นี่ก็ต้องสอบถามกันแบบนี้นะคะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะส่วนบรรยากาศตามวัดต่างๆในอำเภอ
สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยก็เงียบเหงาเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างที่วัดสวรรคารามหรือว่าวัดกลางตำบลเมืองสวรรคโลก
พระมหาดวงอำนาจสิริมงคล ก็เป็นเจ้าอาวาสบอกว่า
ปีนี้งดจัดกิจกรรมในช่วงประเพณีสงกรานงดทำบุญตักบาท
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ส่งผลให้เทศกาลปีนี้ตามวัดวาอารามต่างๆแน่นอนนะคะ
ซบเศร้าเหงากันแบบนี้ค่ะนอกจากนี้จังหวัดสุโขทัย
ก็ยังงดการเล่นน้ำสงกรานสุโขทัยเนี่ย
ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะสำหรับการเล่นน้ำสงกราน
ปีนี้ก็งดเหมือนกันค่ะบริเวณหน้าบ้านริมทาง
บนรถกระบะห้ามเด็ดขาดในทุกอำเภอ
และมีการจัดชุดเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนดูเลยนะคะ
เพื่อป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังไม่ให้คนทำผิดกฎหมายค่ะ